ท่านผู้ชมครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปากน้ำสมุทรปราการ
ช่วงนี้เขาเรียนออนไลน์กันอยู่เนี่ยอาชีวกอาชีวะนี่เขายังไล่ตีกันอยู่นะฮะ คือเมื่อวานเนี่ยมีฝั่งของน้องที่เขาบาดเจ็บนะ เขาบอกเขาไปฉีดวัคซีนกัน ฉีดวัคซีนเสร็จก็ขี่จักรยานยนต์กัน ฮะ ค่ะ อ๋อ

เนี่ยเสียหลักลงข้างทางเนี่ยล้มไม่ได้บาดเจ็บสาหัสนะฮะ ค่ะ หนึ่งในคัน

ขี่ตามไอ้กลุ่มพวกนี้ไป ไปดูนะครับตอนที่ขี่

นี่ฮะ โอ้โหหวาดเสียวมากคือนี่คือตอนขี่ไล่กันแล้ว
หลังจากที่รถคว่ำไปแล้วด้วย เพื่อนเขาคว่ำไปแล้วครับ
เขาก็เลยพยายามขี่ไล่ตามสามคนนี้

เขาก็เลยตัดสินใจไม่ไปต่อไม่ตามต่อ

คือตามต่อไปก็อันตราย อ่าคือยิ่งถ้าเกิดมีอาวุธอะไรขึ้นมาจริงนะ ใช่ค่ะ
ตามที่น้องเขาบอกว่าถูกเอาปืนจ่อหัวอะไรด้วยนะครับ
แต่สามคนนี้เขาไปตำรวจเขาบอกเขาตามเจอตัวแล้วนะฮะ
เขาจะบอกว่ายังไงเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ
หน้าโรงเรียนในเรือตะมนต์ปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ
เดี๋ยวขอดูภาพของฝั่งเพื่อนของเขาที่บาดเจ็บหน่อยนะ
คือมีคันหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาต้องเบี่ยงหลบตอนที่จะถูกปืนจ่อหัวแล้วจะเอามีดจะฟันเนี่ยฮะ
มีราวเหล็กสะพงสะพานอะไรแถวนั้นถึงขั้นเจ็บหนักเลยนะครับเจ็บสาหัสเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือกระเด็นขึ้นมาบนฟุตบาทอะมอเตอร์ไซค์นี่กระเด็นไปอีกทางเลยนะครับ สองคนนะฮะคนหนึ่งอายุสิบห้าปีนะครับ
เป็นคนขี่เจ็บสาหัส ถึงขั้นสะโพกหักขาขวาหักนี่จักรยานยนต์เห็นไหม
นี่มอเตอร์ไซค์คอหักเลยนะคะหมายถึงรถอะนะ ใช่ฮะนี่ฮะ
ส่วนคนขี่นี่นอกจากสะโพกหักขาขวาหักกระเพาะปัสสาวะแตกเลยนะ
เพราะว่าต้องกระแทกแรงมาก ตอนตกกระแทกลงมาเนี่ยครับ
เพราะเขามีขอบปูนอยู่แถวนี้พอดีไงจังหวะที่เสียหลักเบี่ยงหลบเข้ามาเนี่ย
คนซ้อนท้ายอายุสิบหกนะอายุเพิ่งสิบห้าสิบหกกันเอง
ขาขวาหักสะโพกหักกระดูกท่อนบนหักหมด โอ้ย
ส่งโรงพยาบาลครับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ส่วนน้องที่เป็นเพื่อนของคนเจ็บ
บอกว่าเมื่อวานกลับจากฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลก็ขี่รถกลับบ้านกันสามคัน
คันละสองคนรวมเป็นหกคนค่ะระหว่างทางสามคนที่เห็นเนี่ย
ในคลิปเมื่อสักครู่นี้จอดจักรยานยนต์อยู่นะ
ริมทางใต้รถไฟฟ้า เหมือนกับจอดดักรอพวกผม
พอเห็นกลุ่มพวกผมเนี่ยขี่รถไล่ตามมาประกบแล้วมีคนหนึ่งหยิบปืนออกมา
หยิบมีดออกมาทำท่าเหมือนจะฟันเหมือนจะยิงนะฮะ
แต่คนนึงเนี่ยเขาบอกฟันมาแล้วแต่ไม่โดนด้วยซ้ำ
นะเพราะว่าสองคนที่เขาบาดเจ็บเนี่ยเขาหลบทัน

ว่าถูกฟันแล้วไม่โดนแล้วเอี้ยวหลบ
จักรยานยนต์เสียหลักพุ่งชนราวเหล็ก
แล้วก็ทางกั้นบันไดทางขึ้นรถไฟฟ้า อืม

เพื่อนผมที่โดนครับ มันมาสองคนครับ
มันมาสองคนแล้วมันไม่มีผู้หญิงครับ
มันก็เลยไล่เอาควักมีดควักปืน
ไล่จี้เบียดเข้าข้างฟุตบาทครับ
ทีนี้มันจะแทงเพื่อนผมเอียงตัวรถเสียหลัก

เพื่อนผมไอ้คนกลางก็ขับตามตามไปถ่ายคลิปถ่ายหน้าไว้ครับ
ก็รู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งสามคนครับ
ผมไม่เคยครับแต่เพื่อนผมมาเคยครับ
ไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวครับ น่าน่าจะสถาบันนะ
น้องเขาบอกไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกับสามคนนี้

ท่านผู้ชมครับในคลิปที่ว่าเขาขี่ไล่ตามกันไปเนี่ย

ตะโกนบอกเป็นอะไรกับเพื่อนเขาอะทำไมทำแบบนั้นประมาณนี้
ก็เป็นเพื่อนคนเจ็บนี่แหละที่มาด้วยกันสามคันเนี่ย
น้องบอกนั่งซ้อนท้ายรถคันที่ขี่ตามไป
ระหว่างทางเนี่ยพอไปถึงเนี่ยไล่ทันสามคนเนี่ย
ที่ว่าที่ว่าไปขี่ขนาดข้างกันใช่ไหม

ว่าไปตะโกนถามกันอยู่พักนึงเนี่ยว่าไปทำเพื่อนเขาทำไมเนี่ย
แล้วตะโกนบอกไม่เกี่ยวอย่ายุ่งไม่ต้องตามมา
เขาก็เลยอะพอดีกว่าไม่ตามต่อดีกว่า
เพราะว่าชักมีดขู่แล้วนี่จังหวะนี้ใช่ไหมจังหวะที่เนี่ยขี่มาขนาดข้างแล้วเนี่ย
เนี่ยคนกลางเขาบอกคนกลางชักมีดเหรอคะ
น้องผู้หญิงเขาบอกเนี่ยจังหวะ
มันถ่ายกันแล้วมันไม่เห็นพอดี
ชักมีดขึ้นมาขู่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แล้วเป็นห่วงเพื่อนที่เจ็บด้วยเลยตัดสินใจไม่ตามต่อ

คนก่อเหตุน้องบอกว่าคือนักเรียนอาชีวะสถาบัน
ตรงกันข้ามกับสถาบันของพวกเธอ

กลุ่มของพวกเธอเนี่ยเพิ่งเข้าเรียนแค่ปวชปีหนึ่งนะ

หนูยังไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย

นี่โดนซะแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโอ้โห

จงเกลียดจงชังกันขนาดนี้เลยเหรอ

แล้วก็คนหน้าใส่หมวกกันน็อกค่ะ

เพราะว่าหนูก็แค่ไปฉีดวัคซีนแล้วก็เตรียม
กลับบ้านจะนอนกันนะคะแล้วก็มาโดนเรื่องนี้
ตรงนี้ท้องที่สพเมืองสมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ
เราถามไปยังตำรวจนะฮะตำรวจบอกว่า
วัยรุ่นสามคนที่ปรากฏในคลิป
ที่ฝั่งเพื่อนของคนเจ็บเขาไล่ตามไป
มาพบตำรวจที่โรงพักแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณบ่ายสองเมื่อวาน
ช่วงค่ำเนี่ยตำรวจก็รู้ตัว
แล้วสามคนนี้เขาก็มาพบตำรวจที่โรงพัก

บอกว่าไม่ได้เอาปืนไปจ่อหัวนะ
ไม่ได้ใช้มีดจะไปไล่ฟันเขาด้วย
คือระหว่างทางเนี่ยเจอกันจริง

พอเห็นพวกผมตกใจไปเอง
แล้วขี่รถหนี แล้วรถเขาก็เสียหลักล้มเอง

ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ถ่ายรูปเอาไว้ทำประวัติเอาไว้
แล้วก็ปล่อยตัวไปก่อนยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
เพราะเดี๋ยวรอเรียกทางฝั่งของคนเจ็บ

เพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเรียกมาสอบปากคำ

เพราะอายุยังเพิ่งสิบห้าสิบหกกันเอง

แต่ดิฉันเชื่อว่าถนนเส้นนั้นมีกล้องวงจรปิดนะ ครับ
คือถ้ากล้องวงจรปิดมันน่าจะเห็นแหละ
คงเห็นแหละนะว่าเขาตกใจไปเอง
หรือเขาโดนข่มขู่ไล่แล้วมีการเอี้ยวตัวหลบยังไง
เดี๋ยวก็รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง

ให้น้องให้น้อง

น้องที่เรียนอาชีวะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้เนี่ย